หมูแพงไหมคือผมไม่กินหมูแต่ผมซื้อกับข้าว
วันก่อนนี่รถรถกับข้าวมาหลังไทยรัฐเนี่ย

เขาบอกโอ้โหหมูแพงจังเลยคุณนัทพงศ์

คนกินเป็นยังไงส่งข้อความมาบอกหน่อย
แต่คนค้าคนขายร้านหมูกระทะ

เป็นแบบที่สั่งเป็นชุดแล้วไปส่งที่บ้าน
เขาบอกว่าโอ้โห แบบนี้นะ

วันนี้นะ อะไรนะทำ ทำหมูมา หก เจ็ดแปดปีอะเจ็ดปีอะ ปีก็เจ็ดแปดปีอะ

สันนอกดิ ราคาเท่าไหร่ ร้อยเจ็ดเจ็ดสิบสี่ จะเป็นลม
มันขึ้นแบบมโหลานมากอะนะ
เราก็ ต่อไปจะขายของลำบากมากเลยเนี่ย

นี่คือพ่อค้าหมูกระทะที่มหาชัยสมุทรสาครนะ
คือพี่เขามาซื้อหมูที่ร้านนี้ประจำ
พอเห็นป้ายราคาหมูตั้งตรงาน

ตันไปเลยสตันไปพักหนึ่ง
จากโอ้โหราคาหมูมันแพงขึ้นแบบก้าวกระโดด
ทีมข่าวติดต่อไปยังพี่กิติธร
พ่อค้าหมูกระทะเจ้าของคลิปเนี่ยเล่าบอกว่า
เขาเนี่ยขายหมูกระทะแบบสั่งเป็นชุดนะ
แล้วส่งตามบ้านขายมาเจ็ดปีแล้ว
ตลอดเจ็ดปีที่ผ่านมาราคาหมูขึ้นขึ้นลง
ถ้าขึ้นเหรอขึ้นก็สี่ห้าบาท
แต่ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาปรากฏว่าราคาหมูขึ้นแบบก้าวกระโดดฮะ
หมูสันนอกสะโพกหมูที่เคยซื้อราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ บาท
แพงสุดก็ร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัมนั้น
หรือเมื่อวานนี้ราคาหมูสันนอกสูงไปถึง๑เจ็ดสิบสี่บาทครับ
ขึ้นมาแบบเกือบจะสี่สิบบาทอะนี่ฮะ
ก็เลยได้รับผลกระทบอย่างหนักกำไรหดหาย
แต่ก็ยังสู้ต่อเพราะคิดว่าเดี๋ยวหลังปีใหม่
อะไรคงจะดีขึ้นราคาคงจะเข้าสู่ภาวะปกติ
ส่วนที่เอาคลิปนี้มาโพสต์ลงโลกออนไลน์เนี่ยนะ
คือต้องการให้คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ย
มาควบคุมราคาหมูในท้องตลาดหน่อย
ออกมาชี้แจงทีว่าทำไมมันถึงแพงขนาดนี้
ส่วนความคิดเห็นของชาวเน็ตเดือดสุดเลย

เดี๋ยวลุงตู่ก็แนะนำให้ไปเลี้ยงหมูหมู่บ้านละสองตัวหรอก

ก็คุยกับปงกับปูไปก่อนกันแล้วกัน